ไม่เชื่อว่าเกิดขึ้นจริงอย่างนี้ก็มีด้วย

จากสนามบินเชียงใหม่เนี่ยสายการบินแห่ง
หนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าระหว่างขั้นตอนคือ

ตามสายพานไปโหลดเก็บไว้ใต้ท้องเครื่อง
ก็ไปเจอกระเป๋าใบหนึ่งก็มาตามสายพาน

นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องนี้
ครับ ความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อย

ก็มีรายงานว่าที่สนามบินเชียงใหม่

ขณะที่ออกเดินทางจากท่าอากาศยานเชียงใหม่
มุ่งหน้าจะมายังสนามบินดอนเมืองนะครับ หลังจากตรวจพบกระเป๋าต้องสงสัยคือมีลักษณะเนี่ย
อาการคือสั่นผิดปกติ เกิดขึ้นตอนกำลังลำเลียงกระเป๋าขึ้นเครื่องบินครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่นำกระเป๋าที่สั่นเนี่ยออกมาดู ก็พบว่า เจ้าอุปกรณ์ที่มันสั่นเนี้ย
มันก็คือเซ็กทอยนั่นเองครับ ฝ่ายสื่อสารองค์กรนะครับ
เอฟ ดี สามสี่สามแปด ต้องชี้แจงครับ เพราะว่าเรื่องนี้ข่าวนี้ภาพที่มีการ
เผยแพร่ผ่านทางโซเชียลเนี่ยหลายคนเกิดคำถามว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าจนกระทั่งสายการบินต้องออกมาชี้แจง
โดยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนกำลังที่เครื่องจะออกเดินทางจากเชียงใหม่
ประมาณสัก แปด นาฬิกากับอีก ยี่สิบห้า นาที
ระหว่างขั้นตอนคือกำลังโหลดกระเป๋าสัมภาระผู้โดยสารผ่านสายพาน
เพื่อจะไปเก็บยังบริเวณห้องใต้เครื่องบินก่อนจะออกเดินทางนะครับ
เจ้าหน้าที่สายการบินก็พบว่ากระเป๋าใบหนึ่ง มีลักษณะคือสีเขียว
หัวท้ายเนี่ยก็มีสีน้ำตาล ลักษณะคือเป็นแบบหิ้วแบบนี้นะครับ
กระเป๋าใบนี้ลำเลียงมาแล้วก็สั่นมาตลอดนะครับ
จนกระทั่งตรวจสอบแล้วก็พบว่าคืออุปกรณ์ในมือเนี่ยครับ
หรือบางคนก็อาจจะนิยามว่าเป็นอุปกรณ์ช่วยเพิ่มความสุขทางเพศ
คืออุปกรณ์ตัวนี้มันถูกเปิดอยู่ตลอดก็เลยสั่นสั่นสั่นสั่นสั่นนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงปิดเครื่องดังกล่าวแล้วก็จัดเก็บอุปกรณ์ลงในกระเป๋าตามเดิม
จากเห็นว่าไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยด้านการบิน
จากนั้นครับเจ้าหน้าที่สายการบินก็โหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องต่อจนครบทั้งลำก่อนจะออกเดินทาง
จากสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นเล็กน้อย
ทำให้เที่ยวบินล่าช้ากว่ากำหนดประมาณสักห้านาที
คุณผู้ชมครับภาพเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็มีการแชร์ออกไปจำนวนมากทั่วสังคมออนไลน์นะครับ
ส่วนใหญ่แนะนำว่าหากใครก็ตามที่มีความจำเป็นต้องนำสัมภาระประเภทที่มีแบตเตอรี่เอาไว้ใต้ท้องเครื่อง
ควรจะถอดแบตเตอรี่ออกทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนี้มองว่าเจ้าหน้าที่สายการบินปฏิบัติงานได้อย่างมีมาตรฐาน
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็เป็นเหตุการณ์ที่นำมาฝากนำมาให้คุณผู้ชมติดตามกัน
คราวนี้ก็คือคำถามเกิดขึ้นว่าต่อไปคือใครเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนี้

จะมีสายสืบโซเชียลตามดู ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ ไปรับกระเป๋าที่สายพาน
แต่ว่าเอาเป็นว่าทุกคนปลอดภัยก็โอเคสบายใจได้ก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในช่วงเช้าที่ผ่านมา